ตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ จนไต่ระดับสู่ความสำเร็จ
มีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณแอมรัตรุธทองประดิษฐ์ครับ

ปัจจุบันนะครับก็ประกอบธุรกิจร้านอาหารนะครับ ตามห้างสรรพสินค้านะครับ ครับ
ร้านชื่อล่าเมียวครับ เป็นอาหารจีนสไตล์หูหนานแล้วก็เสฉวนครับ
หูหนานและเสฉวนผมเนี่ยยอมรับตามตรงไม่ช่ำชองและไม่ค่อยมีความรู้เรื่องร้านอาหารจีนเท่าไหร่ ครับ ครับ
อาหารจีนหูหนานพอจะยกตัวอย่างเมนูได้ไหมครับมีอะไรครับ
โอเคถ้าคลาสสิกสุดก็น่าจะเป็นเต้าหู้เหม็น
เต้าหู้เหม็น ใช่ก็คือคนไทยเนี่ยถ้าเขาบินไปจีนเนี่ย เต้าหู้เหม็นเนี่ยคือมันจะ original มาจากที่หูหนานเลย ครับ
ทำมากี่ปีแล้วครับตอนนี้ ก็ปัจจุบันก็เข้าใกล้ สี่ ปีแล้วครับ
แล้วก่อนหน้านี้ทำอะไรอะคุณแอม จริงผมเป็นวิศวกรจบปริญญาตรีคอมพิวเตอร์ แล้วก็ไปต่อโทอุตสาหกรรม ครับ
เราก็โดนส่งไปฝึกงานที่ประเทศจีน อ่าก็อยู่ที่เซียเหมินที่ประเทศจีน อืม
ก็อยู่ไปอยู่มาก็โอเค ได้พบรักกับสาวจีน พบรักกับสาวจีนนี่จะเกี่ยวข้องกับธุรกิจไหม เกี่ยว
เกี่ยว อันนี้เป็น story ที่แปะอยู่บนโต๊ะ ในร้านเลยในร้านเราจะมี story เนี้ยแปะให้ลูกค้า อินกับอาหารเรามากขึ้นด้วย อ๋อเกี่ยวใช่ไหม อ่าเล่าได้เลยใช่ไหม อ่า
เราก็ไปฝึกงานที่จีนแล้วก็ได้ภรรยากลับมาถูกไหม อยู่ไปอยู่มาเขาก็โอเคกลับมาอยู่เมืองไทย ครับ อืม
เราก็เพิ่งทราบว่ามันมีคนจีนกลุ่มใหญ่เหมือนกันที่เขาทานอาหารคาวแบบมีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบไม่ได้
เอาแล้วเขาให้อะไรในการใช้รสที่ แบบให้ รสหวาน มัน ก็คือจะเป็นเผ็ดเค็มเปรี้ยวจีนแบบนี้จะไม่มีหวานอยู่ในองค์ประกอบของอาหารจีนประเภทนี้เลย อืม

เอาเราทำไม่เป็นเลย เราก็ให้เชฟเชฟจีนเนี่ยเราบินไปเราบินกลับอีกรอบหนึ่ง
พอได้ที่แล้วก็บินกลับไปรอบนึงแล้วก็ไปเชิญเชฟร้านที่เรากินร้านแรกนี่แหละ ครับ
กลับมาเมืองไทยงั้นเรามาเปิดร้านอาหารจีนดีกว่า
แต่คราวนี้เราจะเข้าห้างแล้วก็มานั่งคิดกับภรรยาว่าเฮ้ย
ถ้าร้านอาหารจีนไปอยู่ในห้างอาหารใหม่ ด้วย อืม
ถ้าเราไปแต่งร้านแบบจีนๆ สมัยก่อนสี่ปีที่แล้วคืออาหารจีนไม่ใช่อาหารทางเลือกของวัยรุ่นวัยทำงานถูกไหมล่ะ
ก็ต้องเป็นเกาหลีญี่ปุ่นอะไรเงี้ยอะ แล้วก็ลองโอเค อืม
งั้นเรามาทำอาหารจีนที่ไม่เหมือนใครดีกว่าอาหารแล้วก็ไม่เหมือนใครแล้ว
แต่งร้านก็ไม่เหมือนใครด้วย แล้วก็ทำเป็นแบบเป็นคาเฟ่เป็นรูปแมวสีสัน

คือดูเอาใจลูกค้าคนรุ่นใหม่เลย

เรามองว่าสาขาแรกเปิดมาอาหารประเภทนี้คนไทยไม่รู้จักอยู่แล้ว
แต่คราวนี้ เราทำไงให้เราไม่เจ๊งตั้งแต่วันแรก อ่า
เราก็ยังขายนักท่องเที่ยวจีนได้อยู่ซึ่งผมถนัดนักท่องเที่ยวจีนอยู่แล้ว เราก็โอเคงั้นเราไปที่นี่ดีกว่า

รอบเย็นอยู่ดี ก็เป็นงั้นจริงครับก็กลางวันก็ยังขายไม่ค่อยได้อืม

ก็อยากมาทานอาหารจีนเขาก็เดินลงมาในห้าง
อ่าถูกต้องครับ แล้วตอนไหนที่ทำให้คุณแอมคิดว่า
เฮ้ยไม่ได้แล้วต้องขยายแล้วมันขายดีขนาดนี้
โอเคพอเราทำไปเรื่อยเนี่ยก็เริ่มมีคนไทยเริ่มตามมา

เพราะว่าพอถึงปุ๊บมันก็จะแบบเป็นกลุ่มทัวร์จีนเต็มร้านอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ไม่ค่อยกล้าเข้ามาเพราะว่าก็จะดูแบบอาจจะยังไม่คุ้นชินแล้วก็

ช่วงนั้นคือมันเต็มร้านจริงแต่เปิดยันช่วงเย็นนะรอบเย็นมันก็เต็มตลอดอะไรเงี้ย

ก็ปรากฏว่าโอ้โหคราวที่เราขายดีมากคิวยาวมากอะไรเงี้ย
เราก็มองว่าเออไหตี้เหลาก็ทำได้นะเขาเป็นเหมือนเป็นเป็นพี่ใหญ่ของเรา
เอาอาหารจีนแบบหมาล่ามาขายแล้วคนไทยก็ชอบ
อย่างแรกเนี่ยเราเอาไว้เอาไว้ตั้งเป้า อย่างปีที่แล้วเนี่ย สองพันยี่สิบ
ทุกอย่างมันกลับมาปกติหมดแล้ว เราก็เริ่มโอเค ออกอาวุธได้ละครบมือแล้วอะไรเงี้ย ครับ
เราก็เริ่มโอเคเริ่มจริงจังทุกอย่างมากขึ้น
ในเดือน สิบสองเนี่ยมีเวลา แปด เดือนทำยังไงบ้าง
แล้วก็บอกเอ้ยจริงแล้วผมกับหุ้นส่วนเนี่ยคุณสุวัสด์เนี่ย

เมื่อก่อนจริงเราก็มีทำบ้างแต่ไม่ได้แบบจริงจังขนาดนั้น
แต่ปัจจุบันพอปี สองพันยี่สิบสอง เราตั้งเป้าโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่เปิดสาขาเพิ่ม

ก็คือเพิ่มยอดขายของสาขาเดิมที่มีอยู่
ถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าโดยที่ไม่เปิดสาขาเพิ่มทำยังไง
เราก็มีการเก็บข้อมูลทุกมิติที่เราเก็บได้
อย่างแรกคือเราเก็บยอดขายก่อนง่ายๆ
สมมติถ้าเกิดเราขายไปได้สมมติเดือนนี้เดือนห้า
เปิดมา เจ็ด วัน เอา เจ็ด วันมาคำนวณ
คิดว่าเดือนนี้ได้เท่าไหร่รับได้ไหม อื

ธันวาปีนี้เราจะปิดตัวเลขกี่บาท ครับ

ตอนที่เริ่มทำคือทำปีที่แล้ว สองพันยี่สิบ

ปีนี้ก็เข้าสู่ ปีที่ ปีที่สี่
อะไรเป็นช่วงที่คุณแอมรู้สึกว่าโหหนักหนักจริงๆ

ช่วงนั้นก็คือโควิดเข้าเวฟสอง

ปรากฏว่าศูนย์ไทยช่องเก้าได้หนึ่งเดือนโควิดเข้า อ๋อ

เขาได้มาตักคีบหมาล่าในตู้เขา
บางคนเขาขับรถมาตักเองอะไรอย่างเงี้ยหรือซ้ำอะไรเงี้ย สองพันยี่ อืม

คิดว่าอะไรทำให้ผ่านมาได้ฮะ

แล้ว ก็เรามีเงินอยู่ในบัญชีกี่บาทครับ

แต่ว่าเรารู้ว่าเราจะเจ็บอยู่ประมาณไหนอะไรประมาณนี้

จริงๆก็ท้อท้อนะท้อท้อเยอะแหละแล้วก็จริงๆก็
หนึ่งก็อาจจะแบบมองมองมองครอบครัวมองที่บ้าน

สองก็ลูกค้าเราก็น่ารักอะก็แบบอืม
มีพิมพ์ส่งข้อความให้กำลังใจเราอะไรอย่างเงี้ย

ข้อ สาม คือ ตอนนั้นมันท้อมาก

จีนตอนนั้นเนี่ยสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยจีนมันสงบสุขมาก

เรามีเงินทุนพอไหมเรามี

เราโควิดแค่เกือบจะไม่รอดด้วยซ้ำใน ในไทยอะไรเงี้ยครับ

ไปยื่นจำนองแล้วก็เอาเงินก้อนใหม่

ตอนที่คุณแอมตัดสินใจว่าเฮ้ยไปเปิดร้านที่จีนดีกว่า

ซึ่งคนไทยทำไม่ได้ที่จะไปเปิดจดบริษัท
เป็นเรื่องเป็นราวถือหุ้นร่วมทุนกัน

เจ้าของคนจีนหมดนะครับไม่มีคนไทยเลย
งั้นเราก็เป็นคนไทยที่เข้าไปตะลุมบอลกันในกลุ่มนั้น
ที่จะทำให้บริษัทนี้ ใหญ่กว่าเดิม
เปิดขยายสาขาต้องเพิ่มอะไรบ้างฮะ
โอเค คราวนี้พอกลับมา ยี่สิบสองนะที่ทุกอย่างมันเริ่มสงบเรียบร้อย

ปุ๊บยอดขายมันโตแบบเห็นได้ชัดแบบมีนัย

ผมเห็นว่าเดี๋ยวมันต้องมีคนมาทำอะไรคล้ายๆนี้แน่ๆ

ด้วยเงินกำไรของเราต่อยอดเนี่ยมันไม่ทัน

ผมก็เริ่มศึกษาการระดมทุน
การสตาร์ทอัพการการจะทำไงต้องทำไงบ้างเงี้ย อืม
ซึ่งมันก็เป็นการเตรียมการมาช่วงประมาณ หก เดือน

มี plan จะเข้าตลาดหลักทรัพย์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ภายในห้าปีครับ
ก็คือน่าจะ สองพันยี่สิบแปด แล้ว ยี่สิบแปด ครับ

สำคัญมากเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าปัจจุบันแหละเราอยู่ตรงไหน
แล้วการตั้งราคาการทำเมนูอะไรแบบนี้
กล้าทำโปรโมชั่น หรือในเมื่อแต่ละคนเนี่ยอืม

เราก็ไม่จำเป็นจะต้องส่งโปรโมชั่นแบบนี้ให้ลูกค้า กลุ่มนี้ อืมอ๋อ
อย่างเช่นเราส่งโปรโมชั่นที่เป็นอาหารครอบครัว
แต่เราส่งไปให้นักศึกษาอย่างเงี้ย

คนละกลุ่มอย่างเงี้ยงั้นเราก็จะประหยัดการทำค่า ad ค่าอะไรของเราด้วย
อาจจะทำธุรกิจร้านอาหารก็ได้หรือว่าธุรกิจอื่นก็ได้
แล้วก็มาทำร้านอาหารแล้วนี่จะไปที่จีนอีกรอบหนึ่ง

เพราะปัจจุบันเนี่ยทีมผมค่อนข้างแข็งแกร่ง
คือผมไม่ได้แทบจะไม่ได้เข้าร้านแล้วก็ไม่ได้ดู operation ที่ร้านเลย
หน้าที่ผมคือมองข้างหน้าว่า หก เดือนที่หนึ่งปีเนี่ยล่าเหมียวจะไปแบบไหน

ผมมีทีมงานที่พร้อมที่จะคอยช่วยดูตรงนี้ให้
คุณควรจะมีระบบที่แข็งแรง อ่าไม่ว่าจะเป็นระบบบัญชีระบบการจัดการต่างๆอะไรเงี้ยรวมถึงระบบ ครับ
ในการเก็บข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลคุณต้องมีระบบ อืม
ก็อาจต้องมีเรื่องของการกล้าเสี่ยงนิดนึง
เพราะว่าบางอย่างมันต้องคิดนำไปข้างหน้านานๆว่า หก เดือน หนึ่ง ปีเนี่ยมันควรจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าเกิดเรามัวแต่รอทุกอย่างมันชัดเจนเงี้ยมันก็อาจจะช้าเกินไปอย่างเงี้ย
ที่ผมทำ crowdfunding เนี่ยผมก็ทำล่วงหน้ามา หก เดือนก่อน พอสุดท้ายวันที่ผมจะมาเปิดวันนี้ก็มีเงินพร้อมพอดี
จากที่คุยกับคุณแอมมานะครับ ก็สามารถจะสรุปเส้นทางความสำเร็จได้ก็คือ
เกิดมาจาก passion นี่แหละ ความตั้งใจที่สำคัญคือความรัก
มีแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นธุรกิจเพราะว่าอยากให้แฟนที่เป็นคนจีนแท้
มีร้านอาหารที่เป็นรสชาติแบบจีนหูนานแท้ๆเลยในประเทศไทย
แล้วคุณแอมก็เอามาต่อยอดพัฒนาเอาองค์ความรู้จากตอนที่ทำงานประจำ
แล้วก็มาวิเคราะห์ข้อมูลอาจจะทำโปรโมชั่นอะไรให้ตอบโจทย์ลูกค้าในแต่ละกลุ่ม
นอกจากนี้ยังมีเรื่องการจัดการระบบบัญชีที่ทำให้ร้านเพิ่มยอดขายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
คุณผู้ฟังในจำนวนสาขาที่เท่าเดิมเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ง่ายๆเลยนะ
และที่สำคัญวิธีคิดแบบนักธุรกิจที่จะประสบความสำเร็จคือ
คุณแอมเนี่ยเขามีแผนงานที่ชัดเจน แต่มาพร้อมกับใจนะ
ใจที่กล้าเสี่ยง กล้าลุยกับความท้าทายใหม่ๆ แล้วก็ต้องมองไปข้างหน้าด้วย
เพื่อเตรียมตัวเองให้พร้อมเสมอ
วันนี้ครับต้องขอขอบคุณคุณแอมรัตรุตทองประดิษฐ์ด้วยนะครับ
ทั้งสนุกและได้แรงบันดาลใจเยอะมากจริงๆขอบคุณคุณแอมด้วยครับ
รอติดตามกันว่าจะเป็นธุรกิจไหนวันนี้ผมไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ